จุดยืนของพักเก้าไกลในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ วันนี้คุณสิริกัญญาตันสกุล ฮะ
ก็ออกมาย้ำนะคะบอกว่าก้าวไกลนั้นจะโหวตไม่เห็นชอบ
ให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าตอนนี้
ชัดเจนแล้วนะคะว่ามีพักสองลุงเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
ซึ่งคุณสิริกัญญาเนี่ยบอกว่ามีสัญญาณมาตั้งแต่วันที่เพื่อไทยเชิญพรรคสองลุงมาดื่มช็อกมิ้นท์แล้วแหละ
ก็พอจะเดาทิศทางได้แล้วก็ยอมรับว่าผิดหวังไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้
เพราะว่าถ้าแปดพรรคร่วมเดิมจับมือกันให้แน่นก็จะสามารถต่อสู้กับอำนาจนอกระบบหรืออำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตยได้
นะคะก็วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยคุณสิริกัญญาก็บอกเดายากมากเลยว่าผลจะออกมายังไง
เพราะว่าสวบางส่วนก็พูดชัดเจนว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
แต่คงไม่ใช่สวทั้งหมดก็เอาใจช่วยให้การโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็คงจะชัดเจนแล้วนะคะว่าน่าจะมีทั้งรวมไทยสร้างชาติ แล้วก็จากสัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมที่บอกว่ามีครบ สามร้อยสิบสี่ เสียงเนี่ยก็น่าจะมีพลังประชารัฐมาเป็นพรรคสุดท้ายนะคะ
ไม่น่าจะเหลือเหตุผลอะไรแล้วที่ที่จะต้องงดออกเสียงก็คงจะเป็นไม่เห็นชอบนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องมีมติ จากทางที่ประชุมสสกันในวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะโหวตกันไปในทิศทางใดค่ะ
การตัดสินใจครั้งนี้มันมีราคาที่มันต้องจ่ายซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องไปเอาเงินไปจ่ายนะ
แต่ว่ามันมีต้นทุนที่มันสูงมากที่ที่เขาอาจจะเป็นที่จะต้องแบกรับไว้นะคะ
แล้วก็มันคงจะต้องมีอะไรตอบแทนที่มากไปกว่าการจัดตั้งรัฐบาลแหละที่ที่มันอยู่เบื้องหลังที่เขาจำเป็นที่จะต้องทำ
อันนี้ก็พยายามทำความเข้าใจค่ะ
คุณสิริกัญญาก็ยอมรับว่าตอนนี้เริ่มทำหน้าที่ฝ่ายค้านแล้วนะคะ
ก็ได้รับกำลังใจจากประชาชนที่สนับสนุนทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยพร้อมจะสู้ตายทั้งงานตรวจสอบและงานฝ่ายนิติบัญญัติในรัฐสภาค่ะ
ก็มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะคุณธนกรวังบุญคงชนะอันนี้คือฝั่งรัฐบาล
แต่วันนี้ปฏิเสธข่าวพักรวมชัยสร้างชาติที่มีกระแสข่าวบอกต่อรองสี่เก้าอี้
ซึ่งคุณธนกรเนี่ยบอกว่าการเจรจาก็ราบรื่นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะได้ข้อสรุปใครคุมกระทรวงไหนก่อนวันโหวตเลือกนายก
แล้วพอตัดสินใจร่วมรัฐบาลแล้วคราวนี้ก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยแล้วล่ะค่ะ
ว่าจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ คือในส่วนของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่มีปัญหา
การจัดสรรตำแหน่งขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารพัก
และเท่าที่ได้คุยกับคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์
เลขาธิการพักซึ่งเป็นตัวแทนไปเจรจา
ก็แจ้งว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีค่ะ
รื่องตำแหน่งอะไรเนี่ยผมผมไม่ทราบนะครับตรงนี้ผมไม่ทราบแต่ว่า ทราบแค่ว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ อ่าการ

เราผมคิดว่าพรรคเนี่ย เรามีสสสามสิบหกคนเนี่ย
สามารถที่จะทำงานให้กับประเทศได้อย่างเต็ม
ก็เป็นสอสอที่ที่เก่งนะครับ
เราก็ ยึดหลัก ในสิ่งที่ พลเอกประยุทธ์ได้เคยให้ไว้นะครับ

ท่านก็ให้นโยบายไว้แม้วันนี้ท่านไม่ได้อยู่ในพรรค

แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่ท่านได้วางโครงสร้าง
ตั้งไว้กับกับพรรคเนี่ยพวกเราก็เดินเดินต่อ ในทางปฏิบัติก็คงจะ

ก็โหวตนะครับ หลักการของการเมืองมันเป็นอย่างนี้ ยี่สิบสองนี้คิดว่าจะราบรื่นไหมคะ คือได้นายก ผมคิดว่าน่าจะ

ประสานงานกันนอกรอบก่อนมันก็ไม่มีปัญหานะครับ

เมื่อตัดสินใจร่วมรัฐบาลแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางพรรคเพื่อไทยค่ะ